เคยเห็นพระท่านมายืนรอบิณฑบาตตามตลาดนัดตามตลาดสด
หรือว่าตามที่ต่างไหมครับลักษณะของการยืนรอ
วันนี้ครับหลวงพี่น้ำฝนฮะหลวงพี่น้ำฝนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอพระลูกวัดแห่งหนึ่งทำอย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมนั่นแหละ
ท่านจะเข้าไปเตือนท่านจะเข้าไปเตือนครับ
ที่เห็นยืนนะครับเจรจาอยู่คือท่านนายอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่า
หลวงพี่น้ำฝนก็ไปด้วยฝ่ายปกครองก็ไป
ตำรวจสพเมืองนครปฐมก็ไปลงพื้นที่ตลาดเช้าซอยสองนะครับ
คุณผู้ชมครับในเขตเทศบาลนครนครปฐม
หลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนถึงความไม่เหมาะสม
กรณีมีพระเนี่ยมายืนปักหลักบินทบาทอยู่ตรงนี้
บางรูปมีเก้าอี้มานั่งรอรับบิณฑบาตด้วยแล้วก็มีรถเข็นขนาดเล็ก
สำหรับลากจูงสิ่งของสัมภาระต่างด้วย
ทำให้ชาวบ้านมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและมองว่า
เป็นเรื่องของธุรกิจระหว่างพระกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่วนเวียนนำของใส่บาทมาขายใหม่ครับ พอลงพื้นที่ไปเจอจังๆแบบนี้
ท่านในอำเภอนะครับก็เข้าไปสอบถามพระที่มาบินทบาทเลย
แต่พระท่านไม่พอใจฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้ได้ดูคลิปไป
อ้างว่าไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์นะครับแล้วก็ซ้อนท้ายวินรถจักรยานยนต์ออกไปครับ
เรื่องนี้หลวงพี่น้ำฝนยอมรับว่าภาพที่เห็นเป็นภาพที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมนั่นแหละ
ที่พระจะมาปักหลักรอให้ประชาชนแวะเวียนมาทำบุญ
จึงจะเตรียมแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเดี๋ยวจะแจ้งไปที่เจ้าอาวาสวัดต้นสังกัด
ให้ช่วยบริหารจัดการให้หน่อยนะครับไม่ให้ชาวโลกเขาติเตียน
ทำให้เดินบินทบาทไม่สะดวกจนต้องมายืนปักหลักบินทบาทแบบนี้
หลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่านี่ไม่ใช่เหตุผลครับ
บางทีเนี่ยมันก็มีปัญหาไปถึงว่า รับจ้างให้มายืนบิณฑบาต แล้วก็ของที่ได้เนี่ย
เอากลับไปรีไซเคิลเวียนกันไปขายกันไปนี่คือล่อข้อร้องเรียนในข้อเกี่ยวกับ
บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะลงมาสืบข้อมูลแล้วก็ก็สอบสอบหา
ข้อมูลแล้วก็นำไปอันดับแรกไปที่ต้นขั้วใหญ่ ก็คือไปที่เจ้าอาวาสวัดในเขตนั้นๆ จากข้ออ้างที่พระได้อ้างว่าสุขภาพเนี่ยมันอ้างไม่ได้ครับ คืออ้างไปมันก็ ไม่ไม่ไม่ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเวลาเราฟังคารวาสฟังความสองข้าง
คราวนี้ต้องฟังพระทั้งสองข้างบ้างมาฟังฝั่งพระที่ท่านออกมาบิณฑบาตกันบ้าง
ท่านชี้แจงแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าออกมาบิณฑบาตตอนเช้า
แล้วจะกลับวัดเนี่ยประมาณแปดโมงสิบนาทีส่วนสิ่งของที่ชาวบ้านเอามาทำบุญว่า
ก็เอากลับวัดเพราะวัดอยู่กันอย่างยากลำบาก
มีพระพิการมีพระอาภาษณ์แล้วก็นะฮะ มีคนเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้าไปดูแลหรอกแต่มักจะมีแต่คนมาจับผิดครับ
จะไปยึดติดกับ
อยากจะให้เข้าไปดูที่วัดทุ่งน้อย ครับ ว่าเขาอยู่กันแบบไหน ครับ อัตคัดกันแบบไหน
มีพระพิการมีพระป่วยพระมองไม่เห็นก็มีแต่ไม่เคยมีใครเข้าไปมอง
มีแต่มาจับผิดมีแต่มีแต่มาวิจารณ์กันเวลาเขาส่งจดหมายไปร้องเรียนกันอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วหลวงพี่ได้ได้แจ้งทางพระผู้ใหญ่ไหมครับที่ว่ามีพระป่วยพระอะไร
พี่ผมแจ้งจะแจ้งยังไงแล้วครับ ผมมาดูไหมครับ
มาดูไหมครับมาดูมาดูก็มามาช่วยค่าแพมเพื่อนอย่างนู้นอย่างนี้แต่เขาก็ดำเนินการหมด
บางครั้งเนี่ยเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาโดยตรงก็ไม่ได้เพราะเขาก็ต่างคนต่างมีหน้าที่
พี่เข้าใจว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่กันหมดแต่เขาว่าตรงปากอย่างเดียวกับเรามันก็ไม่ได้